ร้านร้านนี้อยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะเป็นร้านขายกาแฟค่ะแต่เขามีไอเดียดีๆโดยการนำหญ้าคามาตกแต่งหลังคารถนะคะจะสวยงามจะสุดปังขนาดไหนไปติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน

คุณจะเห็นเห็นร้านที่มีการตกแต่งเก๋แบบนี้ค่ะ

ชื่อร้านก็เก๋สะดุดหูแล้วนะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณสมเลยใจกว้างค่ะ
ขายกาแฟแล้วก็ขายในลักษณะของรถเข็นแบบนี้
มานานกว่าสามสิบปีแล้วนะคะจุดเด่นก็คือดูหลังคาค่ะ
หลังคาเขาเอาย่าคามาตกแต่ง แรงบันดาลใจก็มาจากการที่แค่อยากจะสร้างจุดขายอะ ครับ
ลูกค้าเห็นแล้วต้องจำอะนะเขาก็เลยดัดแปลงรถทั้งคันเนี่ยนะคะ
ใช้เวลานานใช้เงินเยอะนะคะก็เลยแบบ ทำไงดีมันก็ต้องลงทุนอะนะ
การที่จะตกแต่งร้านให้มันสะดุดตาเนี่ยนะคะแต่พอเขาคิดว่าเอ๊ะ
แล้วจะลงทุนยังไงให้ไม่เสียตังค์มากก็เลยเอาย่าคานี่แหละ
มาทำมันถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วย แล้ว เป็นเอกลักษณ์เลยนะ
เย็นด้วยนะเย็นเหรอนะหลังคาย่าคาเนี่ยมันเย็น
เวลาฝนตกมามันก็ชุ่มฉ่ำด้วย ดีกว่าสังกะสีมันเก็บความร้อนไง
ถูกต้องแล้วค่ะพอตกแต่งร้านออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บโอ้โหเท่านั้นแหละ
ปังจริงค่ะโดดเด่นสะดุดตานะคะลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาสอบถามพูดคุย
ครับแล้วก็มาสั่งกาแฟทานค่ะพอสั่งทานปุ๊บประทับใจไปอีก
เพราะรสชาติกาแฟก็ดีค่ะทางร้านเนี่ยเลือกใช้คุณภาพดีนะคะ
แล้วก็ขายในราคาประหยัดเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะและด้วยความที่เป็นร้านมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย
ก็ขับไปตามที่ต่างศูนย์ราชการเอ่ยบางทีก็เป็นหน่วยงาน
ตามที่เป็นคนที่เขาทำงานอยู่เยอะหรือตามชุมชนต่าง

จริงได้มาตอนเช้าจะร้อนหรือเย็นก็ได้ชื่นใจ
ใช่มันเข้มข้นกลม
มีโอกาสทักทายโบกโบกมือกวักเลย
อำนวยกาแฟโบราณสั่งกาแฟสั่งชาเย็นก็ว่ากันไป